ยานยนต์ปริศนาคันนี้นะฮะไม่รู้ว่ามาจากไหน
แต่สุดท้ายมาติดอยู่ที่ประตูระบายน้ำ ค่ะ
ไร้ซึ่งคนขับไร้ซึ่งคนเจ็บ
ทีนี้ฮะเจอรถแต่ไม่เจอคนก็ต้องตามต่อนะครับ
ว่ารถคันนี้มาจากไหนแล้วมันมีอุบัติเหตุหรือเปล่า
ทำให้รถไหลมาตามคลองแบบนี้นะครับ
นี่ชาวบ้านเขาเจอรถจักรยานยนต์ปริศนาในคลองนะฮะ
ก็เลยเร่งติดตามหาเจ้าของชาวบ้านหาเองหาไม่เจอก็เลยต้องแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยหาเจ้าของแล้วก็ที่สำคัญฮะ
ต้องมากู้รถจักรยานยนต์คันนี้ขึ้นจากประตูระบายน้ำนะครับ
โดยอาสาสมัครกู้ภัยสมาคมกุลสงเคราะห์เชียงใหม่ฮะ
รับประสานมาจากเจ้าหน้าที่กู้ชีพออนใต้ของสรรกำแพง
บอกว่ามีประชาชนพบรถจักรยานยนต์
ไหลมาติดอยู่บริเวณประตูระบายน้ำบริเวณคลองป่าแงะนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จัดทีมกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เลยนะกะจะช่วยเหลือคนแต่มาถึงอ้าวไม่มีคนเจ็บ
เจ้าหน้าที่เจอแต่รถคันนี้ครับจักรยานยนต์ฮอนด้าดรีมสีดำ
ลิงหนึ่งแปดห้าเชียงใหม่ติดอยู่บริเวณประตูระบายน้ำ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันแล้วฮะกู้ซากรถขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสพกำแพงเพชร
ขออภัยสพสันกำแพงในเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
มารับรถคันดังกล่าวไปเก็บรักษานะครับ
แล้วทีนี้มีการพยายามสอบถามนะ
ว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ไหมเพราะว่าเจ้าของรถอยู่ไหนนะครับ
ชาวบ้านนะฮะชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นได้เข้าไปทำสวน
แต่ไม่รู้นะว่ามันมีอุบัติเหตุหรืออะไร
ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้นเลยนะ เดินมาแถวนี้ก็สังเกตเห็นเอ๊ะรถจักรยานยนต์เนี่ยลอยมาติดอยู่บริเวณประตูระบายน้ำภายในคลองนะครับก็เลยต้องรีบประสาน ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ได้ปูพรมนะคุณในการตรวจสอบพื้นที่

ก็ไม่เจอคนเจ็บไม่เจอชาวบ้านไม่เจอเจ้าของรถครับ
ทีนี้ตำรวจได้เก็บซากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ตรวจสอบร่องรอยว่ามีประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
อกจากนี้มีการพบรองเท้าหนึ่งคู่วางไว้อยู่
ซึ่งเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่คาดว่าเจ้าของรถอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าตกลงไปในน้ำคุณ
หรือว่าถูกน้ำซัดไปทิศทางไหนนะครับ
หรือ เจ็บและมีคนช่วย ก็นำส่งรักษาตัวหรือเปล่านะฮะ
โดยจากการประสานเจ้าของทะเบียนรถ
ทราบว่ารถคันดังกล่าวได้ขายให้กับผู้อื่นไปแล้ว
เจ้าของเก่าบอกขายไปแล้วนะครับแต่ยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามหาเจ้าของที่แท้จริง
และตรวจสอบว่ายังมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่